ก่อนหน้าที่สหรัฐจะประกาศรายงานการค้ามนุษย์ในวันนี้นะครับ

ต้องให้เกียรติสหรัฐอเมริกา
ประกาศการจัดอันดับสถานการณ์
การค้ามนุษย์อย่างเป็นทางการก่อน
แต่ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ
รัฐบาลก็จะมุ่งมั่นแก้ปัญหา
ให้สถานการณ์ดีขึ้นต่อไปครับ
หลุดอะไรอย่างเดียว ผมทำหน้าที่ของเราคือต้องมีหน้าที่ในการดูแลมนุษยชาติด้วย คือคน
ที่ถูกอยู่ในกระบวนการค้ามนุษย์ก็คือคนเนี่ย รู้จักคนไหมล่ะ สงสารเขาไหมล่ะ ต้องไม่เกิดขึ้น
ก็ถึงแม้ว่าจะให้สถานะอะไรก็ตาม

ไม่ว่าจะไอยูยูค้ามนุษย์ทำทุกอย่าง

เท่าที่ผมทำได้อยู่

เช่นเดียวกับพลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แต่ย้ำว่ารัฐบาลยังคงเดินหน้าแก้ปัญหาทุกเรื่องอย่างเต็มที่
ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากข้าราชการทุกฝ่ายให้ประเทศเดินหน้า

หากไทยได้รับการปรับระดับดีขึ้นแล้ว
ส่งผลดีต่อการพิจารณาปรับระดับ
การแก้ปัญหาประมงผิดกฎหมายของไทยอย่างไรด้วยครับ